มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือเป็นรถกระบะสามคันที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ
ปาดกันไปปาดกันมาณตอนนี้ยังตามตัวคนผิดไม่ได้
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์หน่อยครับ
เหตุการณ์นี้ต้องเล่าคุณผู้ชมแบบนี้มีกระบะสามคันเกี่ยวข้อง
ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกไว้ได้จะเห็นว่ารถกระบะคันแรกที่ก่อเหตุนะครับ
ขับมาปาดหน้ารถกระบะตู้ทึบคันที่สอง
พอปาดเสร็จเนี่ยมีการเฉียวชนด้วยฮะ
เฉียวชนจนได้รับความเสียหายนี่รถกระบะตู้ทึบ
เดี๋ยวจะเห็นคันนี้มาแล้วครับมาแล้วมาอย่างเร็วปาดไปแล้ว
จะเห็นว่ารถกระบะตู้ทึบเนี่ยกระเทือนไปด้วยครับ
เพราะว่าโดนปาดไปโดนไปด้วยได้รับความเสียหายไป
แล้วคันกระบะที่ก่อเหตุเร่งเครื่องหนีครับ
จากนั้นมีกระบะอีกคันหนึ่งคันที่สามคือคันที่มีกล้องหน้ารถนี่แหละ
มาด้วยกันกับกระบะตู้ทึบที่โดนปาดไปแล้ว
ไอ้คันที่สามเร่งเครื่องติดตามไปอย่างกระชั้นชิดเลยตามถนนซอยวัดจระเข้ใหญ่
ตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่อำเภอบางสาวทงที่สมุทรปราการ
แล้วกระบะคันก่อเหตุ จงใจครับจงใจเบรก
เนี่ย พอชนเข้าอย่างจังทีนี้รถไปต่อไม่ได้
จากนั้นกระบะตู้ทึบคันแรกที่โดนปาดหน้าไปเนี่ยขับไล่
ติดตามต่อแต่ไล่ไม่ทันครับโอ้โหไวจริงนะไอ้คันก่อเหตุ
เนี่ยแล้วไอ้คันก่อเหตุสามารถจะหลบหนีไปได้ครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาเวลา
สองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเกือบเกือบห้าทุ่มแล้ว ทีนี้คนขับกระบะตู้ทึบอายุ
ปีชื่อว่านายรัตนพลสงเคราะห์บอกว่าตอนนั้นเขาตกปลาตกปลาเสร็จ
กำลังขับรถกลับที่พักกับน้องชายก็ขับกันมาเรื่อยๆเห็นรถ
กระบะคันก่อเหตุขับตามมา พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นสะพาน

รถกระบะคันก่อเหตุขับแซงมาเฉียวเข้าที่หน้ารถเขารถเขาก็
เสียหายสิฮะแล้วก็ขับหนีไปเลยรถน้องชายที่ขับตามกันมาก็เลย
ขับตามไอ้คันก่อเหตุไป แต่พอขับตามไปอย่างภาพที่เราเปิด
ให้ดูเมื่อสักครู่คันก่อเหตุจงใจเบรกกระชั้นชิดเลยให้รถ
น้องชายเนี่ยไปชนท้ายจนเสียหายแล้วคันก่อเหตุก็หลบหนี

พอเขาแซงมาผมก็เบรกหน่อยแล้วนะถ้าไม่เบรกถ้าเกิดว่าผมไม่เบรกเนี่ยคือเต็มๆเหมือนกันนะครับ ครับแล้วก็ คือเราโดนตบคันแรกใช่ไหมตาม
กล้องครับแล้วก็ถึงไปตกคันเพื่อนอีกคันหนึ่งใช่ครับแล้วทีเนี้ยผมตอนตอนตอนที่ชนอะ ผมจะจอดแล้วเพราะเห็นเขาชะลอเขา
คิดว่าจะลงมาคุยกันเรียกประกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาก็ไม่ลงมาเขาก็กด
หนีไปเลย เมื่อสักครู่เป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบคันแรกที่โดนปาดหน้าไป
นะครับทีนี้มาดูคนขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถบ้าง

หลังจากไอ้รถคันก่อเหตุเนี่ยเฉียวรถพี่ชายตนเองและพี่
ชายก็ขับรถไล่ตามไปคันไล่ตามไปตามถนนภายในซอย
นะครับเท่าที่สังเกตเห็นไอ้คันก่อเหตุเนี่ยคนขับน่าจะ
เป็นผู้ชายขับมาคนเดียวด้วยและดีไม่ดีเหมือนจะเมาด้วย
หลังเกิดเหตุพยายามขับตามไปแล้วนะแต่ไม่ทันจริง
เนื่องจากว่าคันก่อเหตุขับเร็วมากเบื้องต้นมีการไปแจ้ง
ความไว้แล้วนะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังติดตามตัวผู้
ก่อเหตุมาดำเนินคดีไม่ได้ครับ โอ้โหก่อเหตุอุกอาจมาก ค่ะ
นะฮะปาดสองคันเลยแล้วจงใจเบรกอีก